คดีที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้หน่อยถือว่าอุกอาจมาก
เมื่อคืนนี้มีงานเลี้ยงวันเกิดในบ้านหลังหนึ่งที่คลองศาลกรุงเทพ

ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีแล้วล่ะแต่ถือว่าเป็นรุ่นน้องที่สุดในกลุ่ม
เพราะว่าคนอื่นเขาก็สี่สิบกันขึ้นไปหมดเลย

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ไม่มีเสียงนะฮะ

ผู้ชายคนนี้มางานเลี้ยงวันเกิดคนที่อยู่ที่บ้านบอกเขาเมา

เมาโอ๊ยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างถูกตบหัวไปทีนึงย้อนกลับไปบ้านตัวเอง
นี่ฮะนี่แล้วมากราดยิงใส่เขาเห็นไหม

นี่คนในบ้านต้องก้มหลบกระสุนกัน
ถามหาคนที่ตบหัวเขา

ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งครับหูนี่เห็นไหม

นี่รู้สึกจะลูกชายเจ้าของบ้านเขานอนดูโทรทัศน์อยู่

นะฮะตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง เมื่อสักครู่นี้คือลูกชายเจ้าของบ้านนอนดูโทรทัศน์อยู่
อยู่เสียงปืนนี่รัวสนั่นเลยต้องวิ่งหนีกันหมดเลยนะฮะคนในบ้าน
หลังจากสิ้นเสียงปืนเนี่ยในอิ๋วผู้ก่อเหตุ
คือที่เห็นคลิปที่ไม่มีเสียงเนี่ยเขายังตะโกนหลังจากยิงไปแล้วนะ
ตะโกนเรียกหาคนชื่อโจ บอกโจอยู่ไหนโจอะ นี่ฮะเดี๋ยวจะมีคลิปนะฮะ
ตามหาคนชื่อโจ เพราะว่าคนชื่อโจเนี่ยตบหัวเขากลางวงวันเกิด
แล้วก็มาไล่ยิงเนี่ยฮะ เหตุ ครับเกิดขึ้น นี่ฮะ หลังจากที่ในบ้านเนี่ยเขาเพิ่งเป่าเทียนวันเกิด
กินเลี้ยงกันอย่างสนุกสนาน ไม่ถึงชั่วโมง นี่นี่นี่นี่ เป่าเทียนวันเกิด ค่ะ อืม
เขาบอกเป่าเค้กกันสองรอบด้วยนะคะ
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำใช่ไหมเจ้าของวันเกิดที่นั่งอยู่
ไม่รู้ว่าคลิปนี้ในอิ๋วยังอยู่หรือเปล่า
เห็นเขาบอกว่าในอิ๋วยังยืนเต้นอยู่เลยนะคะ เต้นอยู่ด้วย
ใช่อันนี้เป็นการเป่าเค้กรอบแรก คนที่ใส่เสื้อดำที่นั่งอยู่เดี๋ยวจะแพนไปเนี่ย
คือเจ้าของวันเกิดแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย
ส่วนเห็นบอกนายอิ๋วใส่เสื้อสีแดงนั่นไง นายอิ๋วยังยืนเต้นแบบว่าสนุกสนานกันอยู่เลย
คนในงานบอกในอิ๋วสักพักเมา เมาแล้วแบบโอ้เหล้าหกอะไรแบบ หลายสิ่งหลายอย่าง ค่ะ
คือเหมือนเขาบอกว่าเมาแล้วก็เสียงดังตามสไตล์คนเมาอะเนาะเมาแล้วก็เสียงดัง
แล้วก็ไปชนแก้วกับทุกคนแต่ด้วยความเมาค่ะชนแล้วเหล้าก็หกเลอะเทอะเขาก็เริ่มไม่พอใจกัน
เพื่อนรุ่นพี่ในงานที่ชื่อโจเลยตบหัวไปทีนึง
เขาบอกตอนแรกก็คือเหมือนลุมว่ากันก่อนแล้วคนที่ชื่อโจรเนี่ยตบหัวสั่งสอนไปทีนึงเขาใช้คำนี้
มีอาวุธสงครามนะฮะตายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าของงานวันเกิดชื่อนายชัชวานน้อยวัดชื่อเล่นชื่อโต้ง
นี่ฉลองวันคล้ายวันเกิดครบสี่สิบเจ็ดปี
บ้านหลังนี้ครับ เป็นตึกแถวสองชั้นนะฮะ
อยู่ที่ถนนกรุงธนบุรีซอยหกแยกสี่เขตคลองศาลกรุงเทพ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนี่วันเกิดเนี่ยโหถูกยิงกระหน่ำเข้าไปเนี่ยนะฮะ
สอนอสำเรย์ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ค่ะ
ชั้นล่างของบ้านเนี่ยมีศพนายสมบูรณ์แทร่กังหรือว่านาว
อายุห้าสิบนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
มีร่องรอยการถูกยิงคือกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก เนี่ย
ยิงเข้าไปเนี่ยโดนเข้าที่หางตาซ้ายนะครับ
นี่คือผู้ตายนะครับซ้ายมือเนี่ยนะฮะ
กระสุนเข้าแถวใบหน้าแถวหางตาซ้าย
กระสุนนี่ทะลุออกจากใบหน้าของเขาเนี่ย
ไปโดนกำแพงบ้านจนเป็นรูโหวเลยอะ
แล้วมันมีร่องรอยกระสุนปืนยิงไปทาง
ฝั่งจุดที่มีทีวีในบ้าน
ที่เห็นว่าลูกชายเจ้าของบ้านนอนอยู่แล้วแบบ
โอ้โห หลบแทบไม่ทันเนี่ย
จอทีวีนี่แตกทะลุเลยนะฮะ

ภรรยาของนายชัชวานเจ้าของบ้าน
ชื่อสุปรานีหรือว่ากุ้งอายุ๔๑
กระสุนนี่ฉลับมาโดนที่ท้องต้นแขนขวาแล้วก็ใบหน้าด้วย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

นี่สะดุ้งโยงเลยอะค่ะแล้วรัวมาเลยอะ

นี่ฮะนอกตัวบ้านเนี่ย
เจ้าหน้าที่เจอลูกกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้า
แล้วก็ปลอกกระสุนปืนอีกสี่ปลอกนะครับ
เจ้าของงานวันเกิดเจ้าของบ้าน
คือคุณชัชวานเนี่ยบอกว่า
งานของเขาเมื่อคืนนี้ทีแรกก็สนุกสนานดี

ระหว่างที่กำลังจัดงานกันอยู่
อิ๋วก็คือมือก่อเหตุนะฮะมือปืนเนี่ย

ทำตัวโวยวายพูดจาเสียงดัง

ทุกคนที่อยู่ในงานเริ่มไม่พอใจ
ก่อนที่จะมีเพื่อนรุ่นพี่ของเจ้าของงานที่ชื่อโจอายุห้าสิบ
ไปตบหัวอิ๋วบอกตบสั่งสอนไปทีนึง

ไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ทุกคนกลับกันเกือบหมดแล้ว
เหลือแค่เจ้าของบ้านที่เป็นเจ้าภาพด้วยนะ
มีนายสมบูรณ์ผู้ตายมีเพื่อนผู้หญิงเป็นแม่ครัวอีกคนนึง
ทำกับแกล้มนั่งดื่มกันอยู่หน้าบ้านยังไม่กลับ
อิ๋วย้อนกลับมาขี่จักรยานยนต์กลับมาฮะ
เดินเข้ามาแล้วบอกว่าเห็นว่าครบรอบวันเกิดพี่แล้วพี่เป็นคนดี
เสมอต้นเสมอปลายผมจะไว้ชีวิตสักครั้ง
แล้วหันไปเรียกชื่อนายสมบูรณ์แล้วยิงใส่หลายนัด

เดินออกมาดูหน้าบ้านโดนกระสุนลูกหลงไปด้วย
ส่วนนายอิ๋วขี่รถหลบหนีไป เขาบอกผมอยู่ว่าผมผมไม่ยิงน้านะน้าดีกับผมผมไม่ยิงน้า
เรื่องแค่นิดหน่อยผมคิดว่ามันพี่น้องกันมันก็ไม่น่าจะมีปัญหากันอย่างนี้ว่ามันอาจจะกระทบกระทั่งกันอะไรนิดนึง
ตบสั่งสอนกันเฉยพี่น้อง

ถามว่าโกรธไหมผมโกรธนะ แต่ถามว่าผมให้อภัยไหมผมให้เพราะมันน้องผม
ท่านผู้ชมครับหลังจากก่อเหตุแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปเนี่ย
ผู้ก่อเหตุคือในอิ๋วเนี่ยนะครับโพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว
นี่ฮะ ในธรรมนองโกรธแค้นที่ถูกรุมด่าถูกตบศีรษะ
นี่ บอกว่าถูกหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีต้องลงมือแก้แค้นอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะคือเหมือนเขาโพสต์ไว้มีมีภาพเป็นแก๊กกราวหัวเราะตลอดเลยนะ
บอกว่าไม่ได้สวนด้วยนะแล้วมาลุมและอีกอันนึงก็บอกก็มาทำเขาอะ

เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้นแต่เจ้าของบ้านก็เล่าให้ฟัง
เมื่อสักครู่นี้นะฮะสอนอสำเรย์กับทางชุดสืบสวนของนครบานเนี่ย
ก็ต้องเร่งติดตามตัวแล้วครับแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะ
มือปืนคือในอิ๋วนี่เขาชำนาญเรื่องของการใช้อาวุธแล้วมี
สงครามอยู่กับตัวด้วยนี่ฮะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าการติด
ตามตัวเนี่ย คือต้องตอบโต้ได้เลยอะถ้าเกิดว่า ถ้าคนร้ายยัง
ใช้ปืนแล้วก็ยิงตอบโต้มาอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับทีม
ข่าวของเราได้คลิปวีดีโอของในอิ๋วนะครับคือจะเห็นว่า
เจ้าตัวเนี่ยชำนาญแล้วก็ชอบยิงปืน นี่ครับ คือเพื่อนๆก็บอก
นะเพื่อนของเขาบอกว่าเขาชอบยิงปืนมาก ไปซ้อมยิงปืนเป็น ค่ะ
ประจำชอบอัพลูกปืนด้วยแต่โอ้โหปืนนี่อันนี้คือปืนปืนปืนยาวเหรอคะปืน
ก็มี คือจะเห็นได้ว่าเขาเขาใช้ได้หลายอย่างเลยอะปืนของเขา

คือมีความคุ้นเคยกับการใช้ปืนทุกประเภท
ถ้าดูจากในคลิปเนาะทั้งปืนสั้นและปืนยาวถูกไหม

แต่ละภาพเนี่ยมีแต่การใช้ปืนทั้งนั้น

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

สภาพที่เกิดเหตุเนี่ยยังมีร่องรอยการเกิดเหตุอยู่เลย
ทั้งขวดเหล้าโซดาจานกับแกล้ม
ในบ้านก็ยังมีร่องรอยกระสุนเจาะตามผนังบ้าน

นี่ค่ะเราได้คุยกับคุณเตชิตล้ำเลิศวัยสี่สิบสองปีหรือคุณนก

เขาบอกว่าโอ้โหเขาเสียใจมาก
วันนี้เขาก็เอาอาหารเอาน้ำเอาเบียร์จุดทูปเส้นไหว้ให้กับรุ่นพี่
ก็คือในนาวที่ถูกยิงเสียชีวิตด้วย
เขาบอกว่าอิ๋วเนี่ยเขาก็สนิทนะอิ๋วมือปืนเขาก็สนิท
นาวคนตายเขาก็สนิท
เขาเนี่ยสนิทกับอิ๋วที่สุดแล้วในบรรดาแก๊งที่มาปาร์ตี้วันเกิดกันคืนนั้น
คืออิ๋วเนี่ยเมาแล้วก็โวยวาย

ก็คือเหมือนกับคล้ายกับรุมกันด่า
แล้วก็มีคนชื่อโจนั่นแหละที่ตบหัวไปทีนึง

แต่เขาเองก็ลำบากใจเพราะว่าคนที่มารุมว่าน้องเนี่ย

พยายามที่จะเคลียร์ปัญหาให้จบแล้วก็แยกย้ายกันกลับ

แล้วย้อนเอาปืนมายิงพี่นาว

พออิ๋วก่อเหตุเสร็จอิ๋วโทรหาเขานะคะ
โทรมาบอกว่าพี่ผมยิงพี่นาวตายแล้ว
ผมยิงเพราะว่าพวกรุ่นพี่ลุมตบ

เขาบอกว่าโอ้โหเขาเสียใจมากอะ
ทั้งที่วันเกิดมันควรจะเป็นวันแห่งความสนุกสนาน

เขาบอกว่าถ้าอิ๋วดูอยู่อยากฝากบอกอิ๋วนะ

อิ๋วจะเสียใจกับสิ่งที่อิ๋วทำลงไป

แล้วหลังจากเกิดเหตุที่เขาโทรมาหาเรา

เขาบอกว่ามะนาวตายแล้ว
บอกว่าพี่อะพี่ไม่บังให้ผมเลย
มึงก็น้องนี่ก็พี่

ผมก็โกรธนะแต่ว่า

พูดถึงก็ไม่น่าทำถึงขนาดนี้ไง

แต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีการเป่าเค้กกันสองรอบครับ
รอบแรกเมื่อสักครู่นี้ที่เราปล่อยคลิปไปค่ะ
รอบแรกเขาบอกเขานี่แหละเป็นคนถือเค้กเอง
นี่เนี่ยที่เดินโยกซ้ายโยกขวาอยู่นั่นคือตัวเขาเอง

ซึ่งตอนนั้นอิ๋วเนี่ยก็ยังที่บอกว่าอิ๋วยืนเต้นอยู่
ที่ใส่เสื้อสีแดงยังยืนเต้นอย่างสนุกสนาน

แล้วก็มีการที่ย่อลงไปนั่งข้าง
โต้งเจ้าของวันเกิดแล้วก็อวยพรกันอยู่เลย

เมานิดนึงยังไม่เยอะมาก
แต่ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่การเป่าเค้กรอบสองค่ะ

เขาบอกรอบสองเนี่ยอิ๋วเมาหนักแล้ว

นี่ค่ะอิ๋วก็เริ่มลงไปซบอยู่ที่ตักของเจ้าภาพ

พี่นาวคนตายเป็นคนถือเค้ก

ตอนนั้นอิ๋วเมามากมีการเบียดชนเค้ก
คนในวงที่ยังไม่เมาก็เลยมีการแบบ
ตักเตือนนะคะครับนี่จังหวะเป่าเค้ก
เขาบอกว่าอิ๋วเริ่มเมาก็เลยมีการตักเตือนกันหน่อยค่ะ
ซึ่งคืออิ๋วเนี่ยเดินถือแก้วเหล้าตามมาดูเค้กแล้วก็เดินกลับออกไป
คือตอนนั้นก็ดูเหมือนมันไม่ได้รุนแรงอะไรก็แค่พี่ตักเตือนน้อง
อืมไม่คิดว่ามันจะบานปลายแต่หลังจากนั้นอยู่อยู่
อิ๋วเริ่มโวยวายเสียงดังแล้วก็ไปเที่ยวชนแก้ว
แล้วก็ชนใส่ทำเหล้าหกใส่คนอื่นเลอะเทอะไปหมด
โจก็เลยเดินมาตบหัวตักเตือน
ทีนี้เราให้คุณสุชาดาลงพื้นที่ไปที่บ้านของในอิ๋วมือปืน
ย่านประชาอุทิศนะคะปรากฏว่าที่บ้านนะคะปิดเงียบเลยไม่มีใครอยู่
ถามเพื่อนบ้านก็บอกจริงอิ๋วปกติไม่ค่อยอยู่บ้านอยู่แล้ว
หลังเกิดเหตุนี่ไม่มีใครเห็นอิ๋วมาที่บ้านเลย
พยายามจะติดต่อไปหาพ่อเพื่อขอข้อมูล
พ่อก็บอกว่าพยายามเกลี้ยกล่อมลูกแล้วนะ
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวแล้วแต่อิ๋วบอกว่าไงรู้ไหมคะว่ายังไง
ผมจะไม่มอบตัวผมขอสู้ตาย
ใช่คือตอนนี้พ่อเป็นกังวลใจแล้วเพราะว่าห่วงลูก
เพราะว่าตำรวจเขาเพิ่มความระมัดระวังเต็มที่เพราะคุณมีอาวุธปืนสงคราม ครับ
ตอนนี้ติดต่อไปถามร้านก๋วยเตี๋ยวที่อิ๋วทำงานอยู่
ได้ข้อมูลมาว่าอิ๋วขาดการติดต่อไปแล้วแล้ววันนี้ร้านปิด
ก็เลยไม่มีใครติดต่ออิ๋วได้เลย
เราไปคุยกับบอสบอสเป็นเพื่อนที่เคยดื่มเหล้ากับอิ๋วค่ะเขาบอกว่า
ผมเคยมีเรื่องกับอิ๋วมาก่อนเหมือนกันนะ ลักษณะคล้ายกันเลยคือดื่มเหล้าด้วยกันแล้วก็ทะเลาะกัน
ตอนนั้นที่ทะเลาะกับอิ๋วมันยังไม่รุนแรงถึงขั้นนี้
ส่วนกับรุ่นพี่คนอื่นก็เคยมีถึงขั้นชกต่อยกันด้วย
แต่มันก็แค่ชกต่อยกันธรรมดาตามภาษาคนเมาไม่ได้เอาปืนมาไล่ยิงกัน
ถามว่าที่รู้จักกับอิ๋วเป็นเพื่อนกับอิ๋วมาอิ๋วเป็นคนแบบไหน
เป็นคนชอบดื่มเหล้าสังสรรค์มักจะมาดื่มที่บ้านของพี่โต้งหลังเกิดเหตุเนี่ยบ่อย
แต่เวลาอิ๋วเมาอิ๋วจะอารมณ์ร้อนแล้วก็โมโหง่าย แล้วมีอาการหูแว่ว
บอสบอกว่าอิ๋วมีอาการหูแว่วคือชอบคิดว่าคนอื่นด่าหาเรื่องเหมือนอารมณ์หูหาเรื่องอะค่ะ
พอเมาแล้วจะดื้อไม่ค่อยยอมฟังใคร
แล้วก็อันนี้นิสัยที่เวลาไม่เมาก็เป็นอยู่แล้วคือเขาเป็นคนชื่นชอบเรื่องของปืน
ก็จะเห็นว่าเขามีคลิปไปซ้อมยิงปืนเยอะเขาเป็นคนชอบยิงปืน
คือดูองค์ประกอบด้านอารมณ์ของอิ๋วแล้วเนี่ยอิ๋วไม่ควรจะกินเหล้าเป็นอย่างยิ่งเลย
และอิ๋วถ้าอิ๋วชอบกินเหล้าเมาขนาดนี้เนี่ยอิ๋วก็ไม่ควรมีปืนในครอบครองเลยแหละ

ส่วนตัวเขาบอกว่าจริงเหตุการณ์วันนั้นมันไม่ได้รุนแรงอะไรเลย

โอ้โหคุณมีอาวุธสงครามในในความครอบครองขนาดนี้เนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า แล้ว ค่ะ
มีเอาไว้อย่างนี้เนี่ยไปยิงคนตายกันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ

ชื่อโจอะฮะค่ะที่เขาบอกว่าโจเนี่ยเป็นคนไปตบหัวอิ๋วอะ
ตอนที่อิ๋วเริ่มแบบเมาแล้วเกเรแล้วนี่นะฮะ
คือโจเนี่ยอยู่ในวงเล่าด้วยบอกกับคุณสุชาดาบอกว่า
นี่ฮะนี่คือโจนะฮะบอกว่าจริงแล้วอิ๋วกับผู้ตายก็คือ
นายสมบูรณ์หรือว่านาวเนี่ยเขาไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว
มีปัญหากันอยู่แล้วค่ะเมื่อคืนตอนที่เกิดเหตุกำลังสังสรรค
กันอยู่เนี่ยอิ๋วก็พยายามจะมาชนแก้วกับผู้ตายนะ
แต่ก็ชนลักษณะคนเมาอะถือแก้วไม่ค่อยอยู่
ทั้งคนอื่นด้วยทั้งตัวนายสมบูรณ์ผู้ตายด้วย
คือทุกคนก็ช่วยกันเตือนแต่นายอิ๋วก็พูดจาแบบปีนเกลียวใส่นายสมบูรณ์เขา
ซึ่งตัวของคุณโจเนี่ยเขาบอกกับเราเขาบอกว่าเขาก็เห็นว่าเออไม่ค่อย
เหมาะแล้วนะเพราะว่าเพื่อนรุ่นน้องกันแบบโอ้โหสามสิบเจ็ดนะในอิ๋ว
ผู้ต้องหากับผู้ตายเขาห้าสิบอะ ก็เลยเรียกอิ๋วมาเตือน แล้วตบ
หัวอิ๋วไปสองทีอ่าก็ตบเพื่อสั่งสอนแบบรุ่นพี่รุ่นน้อง พอถูกตบ
หัวไปอิ๋วก็มีท่าทีโวยวายขึ้นมาจะเอาเรื่องทุกคนเลยนะทุกคน
ก็พยายามบอกให้สงบสติอารมณ์แต่อิ๋วก็แหม่ใจไม่เย็นสักที
ไม่รู้จะทำยังไงกันตอนนั้นตัดสินใจเลิกดีกว่า
ค่ะ แยกแยกย้ายแยกวงเลิกกลับบ้านบ้านใครบ้านมัน
แต่ทีนี้ ตัวของนายสมบูรณ์เนี่ย เขา ย้อนกลับมาอีกรอบนึง
คือโจบอกว่าสมบูรณ์ผู้ตายเนี่ยเขาต้องการย้อนกลับมาเพื่อจะขอโทษ
ชัชวานเจ้าของบ้านเจ้าของวันเกิดที่ทำให้แบบโอ้โห
ย้อนกลับมาอีกรอบนึงเหมือนกันแล้วก็เอาปืนมาด้วย
ก่อนจะกราดยิงเขาจนตายแล้วก็เจ็บไปคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งคุณโจเนี่ยเขาเชื่อว่านอกจากยิงนายสมบูรณ์แล้วเนี่ย
คงหวังจะยิงเขาด้วยนั่นแหละ

แต่โชคดีที่เขาไม่ได้กลับไปในงานอีกรอบนึง
โดยเด็กพื้นที่เขาจะรู้ว่านิสัยมันก้าวร้าว

โดยต้นเรื่องเขาไม่ถูกกันอยู่แล้ว

เพราะเด็กคนนี้มันปีนเกลียวชอบพูดจากับผู้ใหญ่ที่ไม่ดีอะ
ชนกับคนที่มะนาวคือคนเสียชีวิตเนี่ยชน
ปุ๊บ หญิงบอกเฮ้ยไอ้น้องลองหกไอ้นี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรพี่แล้วพี่เอายังไงอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เราเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องไอ้เด็กคนนี้พูดจาอย่างนี้มันไม่ใช่ผมเรียน
น้องมานี่ไอ้หมิวมานี่สิทำไมพูดจาพี่เขางั้นเขาเป็นพี่มึงนะ
เขาเคยเลี้ยงมึงมานะเขาเคยดูแลมึงนะสมัยมึงเด็กอยู่ในชุมชนอย่างนี้
ผมก็เลยตบไว้สองทีตบปุ๊บตือสั่งสอนเด็กมาอะไรมัน
มันก็ประมาณฟืดฟัดอะไรประมาณอย่างนี้
พยายามก็เลยมีการมะนาวก็เลยบอกว่า
ก็เหมือนกับเหมือนเราไปซ้ำครับ เด็กก็เลยอ้างว่าผมกับเพื่อนไปรุม
ทีนี้ค่ะเราได้คุยกับผู้บาดเจ็บ
ซึ่งก็คือภรรยาเจ้าของบ้านภรรยาเจ้าของวันเกิดอะ
คุณสุปรานีน้อยวัดนะคะเธออายุสี่สิบสองปีคนนี้เนี่ย
โดนลูกหลงเนี่ยกระสุนถากที่ต้นแขนแล้วก็ถากที่ท้องไปค่ะ
บอกว่าวันนั้นก็ไม่ได้นั่งดื่มกินอะไรกันเลยนะ
ตัวเธอเองออกไปธุระนอกบ้าน
แล้วก็กลับมาที่บ้านกำลังจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
ลูกชายเนี่ยลูกชายที่วิ่งหลบกระสุนปืน

คือเธอเห็นลูกชายก็นั่งนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ในบ้าน

อยู่ปืนดังรัวปั้งขึ้นมา
เธอก็ตกใจรีบวิ่งลงมาหาลูกก่อนเลยบอก
ลูกเข้าบ้านหนีเข้ามาบ้านก่อน

แล้วเธอก็เห็นนายสมบูรณ์ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงหน้าบ้านแล้ว

ได้ยินปั้งอย่างดังเหมือนเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนระเบิดนะคะสองครั้ง
ครั้งแล้วทีนี้ตัวเองก็เจ็บตรงนี้
เจ็บตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ย

รู้สึกเจ็บแล้วก็มองว่ามันมีเลือดออก
แล้วก็ มองไปหน้าบ้านเห็นมีคนล้มตรงหน้าประตูอะค่ะ
มีเลือดไหลน้องก็เลยเรียกลูกชาย
นอนอยู่กลางบ้านเล่นโทรศัพท์ค่ะ
เพราะว่ากระสุนมันมาแรง
แล้วถ้าถ้าสมมุติว่านี่อยู่กลางบ้านก็คงจะเจ็บหนักเหมือนกัน
ตกใจแล้วก็แบบตอนนั้นห่วงลูกกับแฟนมากเลยค่ะ
คือแบบใจสั่นมาก
ส่วนลูกของเจ้าของวันเกิดแล้วก็ลูกของผู้บาดเจ็บเนี่ยนะ

น้องบอกโอ้โหตกใจมากรอดตายหุดหวิด
อายุสิบขวบเองนะคะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่
พอเสียงปืนมันลั่นขึ้นมานัดแรกเนี่ยเขาสะดุ้งขึ้นมาเลย

แต่ได้ยินแม่เรียกเขาเลยรีบวิ่งเข้าไปหลบในบ้าน
โชคดีมากเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลยนะคะ
ซึ่งพ่อแม่น้องบอกว่าสงสัยความเชื่อแหละ
พระหลวงพ่อโบสถ์บนวัดเสวตชัดที่ห้อยคอน้องอยู่

เพราะว่าแม่โดนลูกหลงน้องที่อยู่กลางบ้านเนี่ย
อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากกว่าแม่อีก
น้องไม่เป็นอะไรเลยก็ถือว่าโชคดี

น้องคนนี้คือคนที่นอนอยู่แล้ว

แรกขึ้นมาแล้วน้องสะดุ้งขึ้นมาเลยค่ะ

ทีนี้ช่วงบ่ายนะคะทางครอบครัวนายสมบูรณ์ผู้ตายค่ะ

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านหลังเกิดเหตุ

ซึ่งก่อนขึ้นรถลูกชายเนี่ยบอกเลยว่า

และเขาไม่มีวันให้อภัยคนก่อเหตุเด็ดขาด ตกใจ พูดไม่ออกพูดไม่ถูก ปกติพ่อเป็นคนดี โกรธทำไมครับที่ทำกับพ่อเรา ดีครับ โกรธ
มากครับ มีอะไรอยากบอกเขาไหมครับ ถ้าเขามาขอโทษ ไม่

พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงรอง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

หมายจับในอิ๋วแล้วนะครับ

คนนี้นะฮะสี่ข้อหาด้วยกัน

โดยไตรตรองไว้ก่อนพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

และพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน

ซึ่งตำรวจนะฮะบอกว่าตอนนี้จับได้แล้วนะครับ

ก่อเหตุเอาไว้แล้วหลบหนีไปอยู่นู่นนะฮะ
ไปจับได้ที่นครราชศรีมา

ปืนที่ใช้ก่อเหตุนะฮะ

เจ้าของพื้นที่เพื่อดำเนินคดีกันต่อไป

วันนี้มีพิธีรดน้ำศพผู้ตาย

ผู้ที่เมื่อคืนนี้เพิ่งเจอกันในงานวันเกิด ค่ะ

บอกว่าไม่คิดเลยว่างาน
วันเกิดเนี่ยมันจะกลายเป็นวันตายเกิดขึ้น
เดี๋ยวจะตั้งสวดพระอภิษฐรรมสามคืนด้วยกันนะครับ
ก่อนจะชาปนกิจศพ เดี๋ยวรอเรื่องของผู้ต้องหากันแล้วกันนะครับ